คุณผู้ชมครับคราวนี้ผมมีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น

ที่มีเจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังเข้าไปต้องการจะไปบุกตรวจค้น
แล้วก็จับกลุ่มตัวพระธรรมชโยที่วัดพระธรรมกาย
แล้วก็มีบรรดาศิษยานุสิตตามที่เราเห็นภาพในข่าวก็คือ

บรรดาลูกศิษย์ลูกหาใส่ชุดขาวนั่งสมาธิจำนวนนับพันนับหมื่นคน

ล่าสุดนี้นะครับเจ้ากระทรวงยุติธรรมบอกว่า
เตรียมดำเนินคดีกับบุคคลที่ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้ครับ
คุณผู้ชมครับสภาพพื้นที่บริเวณประตูเจ็ดฝั่งถนนคลองหลวง
ซึ่งเป็นทางเข้าออกหลักของวัดพระธรรมกายเนี่ยนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีคณะศิษยานุสิตและก็ญาติธรรมมานั่งสมาธิจนเต็มพื้นที่
ในวันนี้บริเวณดังกล่าวพบว่ากลับมาเปิดเส้นทางให้รถยนต์รถจักรยานยนต์เนี่ยสัญจรไปมาได้ตามปกติ
โดยมีการรักษาความปลอดภัยโดยเจ้าหน้าที่นะครับ
และเจ้าหน้าที่ของวัด ช่วยกันทำหน้าที่ตรวจสอบรถทุกคันที่ผ่านเข้าออกในพื้นที่บริเวณวัด
เพื่อเป็นการป้องกันผู้ที่ไม่หวังดีจะบุกรุกเข้าไปในพื้นที่วัดครับ
จากประตู เจ็ด ไปดูกันต่อที่ประตู ห้า และประตู หก กันบ้าง
เช่นเดียวกันครับก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยตรวจตราบุคคลที่ผ่านเข้าออก
อีกหนึ่งประตูครับนั่นก็คือประตูหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่มีชาวบ้านเนี่ยนำรถแบ็คโฮจำนวนสองคัน
มาจอดกีดขวางทางเข้าออกก่อนหน้านี้ตามที่เห็นในภาพข่าวหลายๆสื่อนะครับ
รถคันดังกล่าวในวันนี้เคลื่อนย้ายออกจากหน้าประตูไปแล้ว
ส่วนบรรยากาศภายในวัดก็ยังคงมีศิษยานุศิษย์และก็ญาติธรรมเดินทางมาปฏิบัติธรรมครับ
โดยสวมชุดสีขาวเพื่อร่วมทำกิจกรรมของวัดตามปกติ
ส่วนแนวทางการต่อสู้หากถูกตำรวจดำเนินคดีฐานขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
ทางทีมกฎหมายและโฆษกของคณะศิษยานุศิษย์ยังไม่มีการแถลงท่าทีในเรื่องนี้นะครับ
คราวนี้มาดูในฝั่งของรัฐมนตรียุติธรรมกันบ้างครับ
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายาบอกว่า
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับฐานสมคบกันฟอกเงิน ร่วมกันฟอกเงิน และร่วมกันรับของโจร

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยกำชับให้ดำเนินการด้วยความระมัดระวังไม่ให้เกิดความสูญเสีย
ส่วนการที่มีกลุ่มบุคคลเข้ามาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
พบว่ากลุ่มลูกศิษย์มีการเตรียมการมาอย่างดีนะครับ
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของรัฐมนตรียุติธรรมครับ
เขาจะล้มเหลวได้ไงเขาไม่ต้องการให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นมา เขาก็ได้ทำตามแล้วผมเชื่อว่าสังคมก็พอรู้ตั้งแต่เริ่มทำงานมามีเหตุการณ์มีลวดหนามเนี่ยก็รู้อยู่แล้วคำตอบพวกเรารู้อยู่แล้ว แต่หน้าที่ผมถึงบอกหน้าที่พนักงานสอบสวนเมื่อหมายหมายจับก็ต้องไปทำหน้าที่ตัวเองสถานที่ของวัดวารามนั่นน่ะมันสามารถชุมนุมได้หรือไม่ถ้าไปก็ต้องทำไปผม

ทั้งขยายผลถึงผู้สั่งการขัดขวางเจ้าหน้าที่ครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดก็ตามต้องดำเนินคดีแต่ว่าขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานว่าพระธรรมชโยนั้นเป็นผู้สั่งการนะครับ
ขณะเดียวกันรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพอใจครับต่อปฏิบัติการของตำรวจเมื่อวานนี้
เพราะไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นและไม่มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มมือที่สาม
นี่คือสิ่งที่ตำรวจนั้นได้มีการย้ำนะครับ
ใครทำผิดฝ่าฝืนกฎหมายดำเนินคดีทุกคนอย่างเท่าเทียมกันและขยายผลด้วย
คุณผู้ชมสามารถรับชมบทสัมภาษณ์ของรัฐมนตรียุติธรรมได้แบบเต็มๆอีกครั้งนะครับ
ที่พูดถึงเกี่ยวกับการทำงานของเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้